คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวใหญ่เลยให้ดูกันหน่อย
หาทำเกินกว่าเหตุล็อกสุกิต
สภาธนายฉะตำรวจกระทบต่อวิชาชีพและศักดิ์ศรี
เจ้าตัวก็คือทนายสุกิตระบมจ่อเล่นแพ่งด้วย
แต่ทนายสุกิตบอกว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรถือเป็นความเข้าใจผิด
เป็นเรื่องเล็กน้อยไม่ติดใจเอาความ
ตอนนี้ต้องขอรักษาตัวก่อน
ส่วนที่จ่อเล่นแพ่งก็คือเล่นแพ่งว่า
ถ้าอาการทางร่างกายของเขาเป็นอย่างไร
เขาจะเรียกร้องค่าเสียหายตรงนี้
เมื่อวานนี้ก็รอแหละว่านายสุกิตจะมาแถลงกับสื่อ
สื่อเขาก็รอแต่สุดท้ายก็มาไม่ได้
แล้วก็ขอโทษสื่อด้วยบอกว่าคือเจ็บจริงมาไม่ไหว
ฮะต้องพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านพักที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
ส่วนเมื่อวานที่มีการตั้งโต๊ะแถลงกัน
ก็คือที่สภาธนายความเขาบอกโอ้โหระเบิดศึกเลย
บอกว่านี่คือการจับกลุ่มที่รุนแรงเกินกว่าเหตุ
ศักดิ์และสีของคนที่ทำงานด้านกฎหมายคือทนายความ

เนื่องจากมีภาพการจับกลุ่มทนายความออกมาแบบนี้นะครับ
ตอนนี้ทนายความ แปดหมื่น คนทั่วประเทศ
เห็นภาพการจับกลุ่มที่รุนแรงผ่านทางสื่อผ่านทางช่องทางต่าง
แล้วจะให้ทนายความเขารู้สึกยังไง

เรามาดูที่ทางด้านของดรสุกิตภูลศรีเกษมกันก่อน
เมื่อวานทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อดรสุกิตภูลศรีเกษม

เพื่อสอบถามกรณีที่ถูกตำรวจกองปราบบุกเข้าจับกลุ่ม
ก่อนที่จะมีการเคลียร์ใจกับพลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ต่อสายได้ไหมต่อสายได้

รสุกิตนะครับได้เปิดเผยข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าได้เข้าพบไปเจอกับพลตำรวจเอกศีวราบรังสิพราม
นกุลบรองพบตรแล้วเมื่อวานนี้
ท่านไม่ได้ขออะไรอยู่ที่การตัดสินใจ
ท่านบอกว่าตำรวจไม่ได้มีเจตนาที่จะไปกันแกล้งทำตามหน้าที่
อาจจะกระทบกระทั่งกันนิดหน่อย
สรุปว่าเรื่องที่เกิดขึ้นตัวผมเองไม่ติดใจเอาความครับ
ฟังเสียงแล้วกันนะฮะฟังเสียงการเล่าเหตุการณ์ของดรสุกิตให้ฟัง
และการที่ดรสุกิตบอกไม่ติดใจเอาความ
เอ๊ะ จริงไหมนะฮะฟังเสียงดรสุกิจครับ
นักข่าวก็ขอถามว่าเออเราทำผิดไหมอะไร
เราก็บอกว่าเราก็จะขอชี้แจงเขาไม่ให้ชี้แจง
ปัดมือออกบอกเอ๊ะอย่ามาทำอย่างนั้นใช่ไหม

แค่นั้นแหละครับก็ปวดหัวจับไหล่
แล้วผมก็สภาพผมเนี่ยกระดูกผมก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว

ใช่ไหมเขาก็เอาขาอะไรทับมันก็ตอนแรกมันก็เป็นธรรมดา
หายใจไม่ออกหรอกบอกให้ผมไปหายใจไม่ออกนะ
พอเขาเห็นผมนิ่งไปนิดนึงเขาก็เลยปล่อย

ใส่กุญแจมือเนี่ยยังไม่ได้บันทึกการจับกุมนะฮะ
ยังไม่ได้แจ้งข้อหานะครับ ใส่ไม่ได้นะฮะ
การใส่กุญแจมือก็หมายถึงว่าเขาเนี่ยมีพฤติการหลบหนี
ผมจะหลบหนีไปทำไมผมมีของผมไปคนเดียว
นักข่าวเป็นเป็นร้อยเป็นสิบหลายหลายหลายหลายสิบคนทุก ทุกช่อง ค่ะ
ตำรวจของเขามาอีกเป็นสิบตำรวจโรงพักอีกเป็นสิบ
แล้วผมจะมีพฤติการหลบหนีตรงไหน ผมว่าไม่ใช่วัยรุ่น นะฮะ
ไอ้เรื่องขัดขืนเนี่ยไม่มีผมอายุมากแล้วผมไม่ใช่วัยรุ่นนะฮะ
ถึงแม้ผมเนี่ยไม่ใช่เป็นทนายไม่ใช่นักกฎหมาย

การที่มีหมายจับไม่ใช่ว่าผมเนี่ยผิดเป็นผู้ต้องหานะ
เป็นผู้ต้องหาเท่านั้นเองนะ
ต้องหาว่ากระทำผิดเท่านั้นเองยังไม่ได้มีคำพิพาก
จากศาลเลยว่าผมเป็นผู้กระทำความผิด
ทนายสุกิตก็บอกแบบนี้
บอกว่าจริงแล้วนะการจับกลุ่มตนเนี่ย

แค่ทางกองปราบหรือปทศเนี่ย
แฟคหมายมาที่สนพหนโยธิน

ก็ให้ตำรวจสนพหนโยธินจับกลุ่มเขาก็ได้

แต่ทีนี้การจับกลุ่มของกองปราบ
การจับกลุ่มของบกปทศครั้งนี้
เขาบอกว่าเป็นไปโดยไม่ชอบทำ
น่าจะเป็นการทำโชว์นายมากกว่า

เพราะผมเองก็รู้อยู่แล้วว่ากองปราบ

เขาก็ควรเล่นงานเมื่อนั้นแหละ

เพราะผมอายุมากแล้วนะครับ

อยู่ที่บ้านพักในจังหวัดนนทบุรี
เพราะว่าบอกมีอาการตัวบวมแล้วก็เจ็บตรงกระดูก
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีอาการบาดเจ็บกระดูก

แล้วก็เหตุการณ์การถูกเข้าไปจับกลุ่มครั้งนี้
ก็ทำให้นายสุกิตบอบช้ำตามร่างกายหลายที่
ก็เลยต้องขอพักรักษาตัวไว้ก่อนนะครับ
แต่ว่าทนายสุกิตก็บอกว่าได้พูดคุยกับรองพบตรแล้ว
พลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามณกุล

เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเอง

อะไรที่เกิดขึ้นกับเรื่องของสุขภาพของผม
ผมจะต้องฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพราะตำรวจกลุ่มนั้นอ้างว่าทำตามหน้าที่

จะรู้ผลในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าเบื้องต้นทนายสุกิตเขาก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
แล้วก็บอกว่ามีอาการบวมช้ำตรงบริเวณสะโพก
แล้วหมอก็วินิจฉัยว่ากระดูกข้อต่อสะโพกมันมีการเคลื่อน

เพราะถูกจับคว่ำลงกับพื้นแบบนี้นะครับ
ด้านพลตำรวจเอกศิวราบรังสิพรามนกุลบรองพบตรก็ยืนยันว่าตามกฎหมาย
ถ้าหากผู้ต้องหาขัดขืนขัดขวางหรือมีพฤติการที่จะหลบหนี
เจ้าพนักงานมีอำนาจที่จะใช้ดุลยพินิษฐ์
ในการที่จะไม่ให้หลบหนีหรือทำให้การจับกลุ่มจับกลุ่มเป็นผลสำเร็จ
ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นดุลพินิษฐ์ของเจ้าพนักงาน
ที่ปฏิบัติหน้าที่หน้างานในขณะนั้น
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังระบุอีกนะครับ
ขณะที่ตัวเขาเองสอบปากคำดรสุกิต
มีการร้องเรียนถึงขั้นตอนการจับกลุ่มนั้น
ที่เจ้าหน้าที่เข้าใจว่ามีการใช้ความรุนแรงเกินความจำเป็น

เข้ามาพูดคุยกันที่บกปทศทันที

คือเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่ม
ก็มาคุยกับรองพบตรด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มยืนยันว่าปฏิบัติการ
ครั้งนี้เป็นไปตามยุทธวิธีตามกฎหมายปวิอา
ที่ว่าด้วยบุคคลใดขัดขวางหรือหลบหนี
ผู้จับสามารถใช้ยุทธวิธีในการจับกลุ่ม
ตามความเหมาะสมตามแต่สถานการณ์ได้เลยนะครับ
กระทำของนายสุกิตไม่ให้ความร่วมมือ
มีการสะบัดมือไม่ยอมเข้าไปในห้องสอบสวน
จนต้องจับกดลงพื้นเพื่อใส่กุญแจมือ
และตัวนายสุกิตมีความรู้ด้านกฎหมาย
ควรใช้ให้เป็นประโยชน์รู้ว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไร
เมื่อถูกจับอีกทั้งคดีมีอัตราโทษสูง
จำคุกเกิน ยี่สิบ ปี นายสุกิจจึงถือเป็นผู้ต้องหาสำคัญ
อันนี้หัวหน้าชุดจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่ม
เปิดเผยมาโดยคนที่เปิดเผยก็คือ
พันธุ์ตำรวจเอกจรูลเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการกองปราบ
แต่ว่าพลตำรวจเอกศิราบอกว่าก็เรียกมาพูดคุยกัน
หลังจากทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยกัน
หมายถึงตำรวจชุดจับกลุ่มกับดรสุกิตพูดคุยกันเสร็จ
ปรับความเข้าใจกันแล้วมีการจับไม้จับมือกัน
สุดท้ายไม่ติดใจเอาความซึ่งกันและกันนะครับ
โดยดรสุกิตยังถอนแจ้งความกรณีที่ตำรวจจับกลุ่มด้วย

ต่อหน้าผมคือพลตำรวจเอกศิวราบอกแบบนี้
โดยทั้งสองฝ่ายยอมรับกันต่อหน้าผม
ว่าจะยุติเรื่องดังกล่าวไม่ติดใจดำเนินคดีต่อกัน
พลตำรวจเอกศีรายังระบุอีกนะครับว่า

ไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งหรือว่าเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ทุกอย่างปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายบ้านเมือง
โดยเฉพาะตัวของคู่กรณีก็เป็นทนายความ

ไม่มีทางที่ตำรวจจะไปกลั่นแกล้ง
ว่าเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ
ด้านของนายอาชียะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
แสดงความคิดความเห็นเรื่องนี้
ว่าการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ไม่ถือว่ารุนแรงเกินกว่าเหตุ
และเป็นการปฏิบัติตามยุทธวิธีเพื่อความปลอดภัย
เนื่องจากนายสุกิตขัดขืนการจับกลุ่ม

เจ้าหน้าที่ก็คงไม่ต้องจับตัวกดลงพื้นใส่กุญแจมือ
เขายอมรับว่าไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุลักษณะดังกล่าวขึ้น

และเป็นหลักการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่กับผู้ต้องหาทั่วไปนะครับ
นี่นายอาชญะบอกนายอาชญะก็ถือว่าเป็น
ยังไงดีเป็นส่วนหนึ่ง ของคดีที่เกิดขึ้นกับทนายสุกิต
เขาก็โต้กันไปโต้กันมามาตลอดเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดตั้งแต่หวย

ปรากฏว่านายอาชียะเขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับแฉถึงเรื่องของข้อกฎหมายเหมือนกันนะครับ
แล้วก็พอเห็นภาพของการจับกลุ่มนายสุกิตเนี่ย

ว่าตำรวจไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุนะครับ
ส่วนกรณีที่นางสาวแสงสุริยเทพพระมหาสุริยะ

อ้างเป็นร่างทรงของอดีตพระมหากษัตริย์ไทยจริง
ให้เพื่อนชายคนสนิทโทรศัพท์ติดต่อมาที่ตัวเองหลายครั้ง

โดยเสนอเงินหลักล้านบาทแลกกับการจบเรื่องทั้งหมด
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นแผนที่มีผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
นายอาชียะบอกไม่กลัวเรื่องนี้

จะแจ้งความผมผมไม่กลัวบอกแบบนี้เลย
คือเรื่องนี้มันก็สืบเนื่องมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะคะ
ที่นายอัชริยะที่แฟนพันธ์แท้จตุคาม
ที่คุณบีฟักโกสไปที่กองปราบ
แต่ทีนี้เขาบอกว่ายังมีร่างทรงอีกเป็นสิบเลยนะ
เตรียมที่จะแจ้งความเอาผิดด้วยนะคะ